เมื่อวานนี้ครอบครัวของนักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์ตันการ
หรือว่าน้องเมย์ก็ได้เข้าพบกับทางด้านของ
คณะกรรมการสอบสวนของกองทัพนะครับ
แล้วพอไปฟังผลการสอบสวน

ทางครอบครัวบอกว่าโอ้โหไม่เห็นมีอะไรคืบหน้าเลย

ตามไปทำข่าวกันเยอะเลยนะครับเพราะว่าครอบครัวของน้องเมย์เนี่ยก็ถือว่าเงียบหายไปช่วงหนึ่งนะครับ
แล้วก็เมื่อวานก็เข้าไปรับฟังคำชี้แจง
ที่กองบัญชาการกองทัพไทย
ตอนออกมาก็ระบุว่าไม่พอใจที่คณะกรรมการชี้แจงอยู่ฝ่ายเดียว
อีกทั้งยังไม่เปิดโอกาสให้สักถามในประเด็นที่สงสัย
และไม่อนุญาตให้ครอบครัวเข้าฟังได้ครบทุกคน
จากพลอากาศเอกชวรัฐมารุ่งเรืองรองเสนาธิการทหาร
ในฐานะประธานกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงในกรณีนี้
ฟังเสียงของครอบครัวหลังออกมาจากห้องประชุมหน่อย
ตอนนี้พี่ยังไม่ได้คุยอะไรกับท่าน

มาสี่คนเนี่ยจะให้พี่สามคนเข้าไปนะคะแต่คนอื่นที่มา
มาคือลงกลับ ใครอยากได้ข่าวตามไปชลบุรีครับ อ่าเดี๋ยว
ไปชลบุรีดีกว่านะคะ

หลังจากที่เข้าไปในห้องประชุมได้แค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง
นะครับ เออ รับฟังแป๊บเดียวเองนะ
เดินออกไปเลยขับรถออกไปเลย
แต่ผ่านไปเพียง สิบ นาทีหลังการให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้

ก็กลับมายังกองทัพไทยอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากได้รับแจ้งว่าจะอนุญาตให้ครอบครัวเข้าฟังได้ครบทุกคน
ซึ่งก็ใช้เวลาในการรับฟังรายละเอียดนานกว่า สอง ชั่วโมงครับ
นางสุกัญญาผู้เป็นมารดาก็ออกมาบอกว่า

เช่นเดียวกับพี่สาวของน้องเมย์ก็บอกว่า
แล้วก็ทางครอบครัวยืนยันว่าจะเดินหน้าดำเนิน

ขณะที่ทางด้านของพลอากาศเอกชวรัฐ

ได้ให้ข้อมูลผลทางนิติวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมต่อคณะกรรมการ
โดยได้ส่งให้กรรมการแพทย์ตรวจสอบ
พร้อมยืนยันว่าทั้งสองฝ่ายไม่มีการยื่นข้อเสนอหรือเรียกร้องอะไรกัน
หวังว่าเรื่องนี้จะจบลงด้วยดีด้วยข้อเท็จจริงที่ยอมรับกันทั้งสองฝ่ายครับ
แล้วก็คือคาบเกี่ยวกับผลการของนิติวิทยาศาสตร์ที่ออกมา วันนี้เขามีการยื่นข้อเสนอหรือว่าข้อเรียกร้องอะไรบ้าง ไม่มีครับไม่มีครับไม่มี ทางครอบครัว ทางครอบครัวระบุ
ว่าจะมีการดำเนินการไงกับทางกองทัพต่อไป อ๋อไม่มีครับไม่ได้กดดันครับเพียงแต่เราเห็นตรงกันว่าเราต้องการที่ให้ความ

ข้อเท็จจริงที่สมมติที่จะต้องยอมรับกันทั้งสองฝ่าย
เท่ากับเมื่อวานในส่วนของกองทัพที่เจอครอบครัวก็เหตุ
เกิดเหตุการณ์วุ่นวายชุลมุนกันเล็กน้อย
นะฮะและครอบครัวยังไม่พอใจยังสายหัวอยู่
ไม่เห็นได้ข้อมูลอะไรใหม่เลยนะครับ

ก่อนเดินทางเข้ารับฟังคำชี้แจงเมื่อวานนี้นะ
ทางด้านพี่สาวของน้องเมย์คือน้องเมี่ยงเนี่ยนะ
ยืนยันว่าครอบครัวต้องการให้กองทัพ

ไม่ใช่เพียงแค่ผู้บังคับบัญชาเท่านั้น
ขณะที่ผู้เป็นแม่เองขอให้สังคม
อย่าเพิ่งลืมข่าวของน้องเมย์นะ

โยนความผิดใส่ร้ายผู้เสียชีวิต
เพราะเป็นเรื่องที่น่าอับอายและไม่สมเกียจ

ผลการสอบสวนข้อเท็จจริงจะมีความยุติธรรม

ให้ลูกจากดาวคนนี้เลย
ก็เป็นทั้งความรู้สึกของพี่สาว